อีกหนึ่งคลิปค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่โอ้ชาวเน็ตก็ประณามกันเยอะ
กล้าได้อย่างไรนะคะช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วย
ชายคนนึงเนี่ยเขาไม่รู้ตัวหรอกมีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้
เซลฟี่อยู่ในวัดเซลฟี่ไปเซลฟี่มาอ้าวไม่มีคนตัดสินใจนะคะ
เอาไปเขาเรียกว่าไปที่ตู้บริจาคไปเอาเงินมาแทนอ้าว

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของวัด

ขณะกำลังยืนถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเอง

ก่อนจะนั่งลงคุกเข่าเข้ามากราบพระ
แล้วก็รีบงัดกุญแจตู้รับบริจาค
นำเงินยัดใส่กระเป๋ากางเกงของตัวเอง
พร้อมกับกราบลาพระอีกรอบ

คนร้ายขโมยเงินตู้บริจาควัด
ใครรู้จักคนในภาพหรือทราบเบาะแสแจ้งด้วย
อย่าให้มีคนแบบนี้อยู่ในสังคม
แน่นอนค่ะ โอ้โห ออกไปขนาดนี้นะคะ

บอกว่าไม่ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาปกันเลย

ต้องได้รับผลกรรมในชาตินี้หรือว่าชาติหน้านะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงก่อนเข้าเทศกาลปีใหม่
ที่วัดบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
โดยทางวัดเพิ่งมาเปิดกล้องวงจรปิดดูภายหลัง
ทีแรกเนี่ยทางท่านเจ้าอาวาสให้ช่วยตามตัวชายคนนี้

แต่ตอนนี้เนี่ยทราบว่าท่านกำลังจะแจ้งความแล้วนะคะ
อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นนะคะ ใช่ค่ะ
อยากให้ระลึกเสมอว่าตอนนี้ทุกที่ติดกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะ